กลิ่นน้ำหอมของกาแฟแก้วโปรดในทุกเช้าของผมทำให้ผมอยากออกเดินทางมาตามหาเมล็ดกาแฟไทยครับ
พืชเศรษฐกิจที่มีการเพาะปลูกมากกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก และเป็นสินค้าที่มีการซื้อขายในตลาดโลกมากเป็นอันดับสอง

คุณรู้ไหมครับ กาแฟบ้านเราสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยมากกว่า ห้าพันห้าร้อย ล้านบาทต่อปี
โดยเฉพาะกาแฟโรบัสต้าที่ปลูกกันมากทางภาคใต้ของประเทศไทยแล้วนี่แหละครับ
ทุกๆวินาทีจะมีกาแฟประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านแก้วที่ถูกคอกาแฟอย่างเราๆดื่มเข้าไป
ผมเลยไม่แปลกใจเลยครับ ที่กาแฟจะกลายเป็นเครื่องดื่มอันดับที่ สอง ที่เราดื่มรองจากน้ำดื่ม
คิดเป็นหนึ่งในสามของเครื่องดื่มที่คนทั่วโลกนิยมดื่มมากที่สุดครับ
และปัจจุบันคนไทยก็ดื่มกาแฟเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือประมาณ สามร้อย แก้วต่อคนเลยล่ะครับ
เขาจะชอบอากาศเย็นๆ อย่างภาคเหนือของไทย เอกลักษณ์ของกลิ่น และรสชาติกลมกล่อม นุ่มนวล มีคาเฟอีนต่ำ
ทำให้ถูกนำมาใช้เป็นเมนูกาแฟตามคาเฟ่ต่างๆครับ
ชอบอากาศที่ร้อนชื้น จึงปลูกกันมากในจังหวัดต่างๆทางภาคใต้ของประเทศ
แหล่งปลูกกาแฟที่รู้จักคือสุราษฎร์กับชุมพรค่ะ
ด้วยลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศที่แตกต่างกัน
รวมทั้งเทคนิคการดูแลเพาะปลูกของชาวสวนกาแฟแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน
ทำให้กาแฟแต่ละที่มีลักษณะของรสชาติ
และกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่น่าค้นหา
ทำให้ผมออกเดินทางตามหาเมล็ดกาแฟโรบัสต้าคุณภาพ
จากชาวสวนกาแฟในแต่ละท้องถิ่น
เพื่อค้นหาความโดดเด่นของรสชาติที่ใช่ที่สุด
ให้คนไทยทุกคนได้ริมลองครับ
การเดินทางครั้งนี้ของผมลงมาสู่ภาคใต้ของไทย
เริ่มที่จังหวัดชุมพร ประตูสู่ภาคใต้
และต่อด้วยสุราษฎร์ธานีครับ
วิถีชีวิตการกินกาแฟกับจากโกย หรือปาท่องโก๋

ที่สร้างความสนิทสนมของคนในชุมชน
มันเป็นภาพชินตาที่ผมคุ้นเคยครับ

ทำให้ผมตื่นตัวไม่ง่วงครับ

ได้มาพบปะเพื่อนฝูง
มาคุยเรื่องส่วนตัวเรื่อง

ผมต้องตื่นเช้าทุกวันก็ได้กาแฟนี่แหละครับ

ชาวสวนนี่เช้ากาแฟก็เข้าสวน

เวลาได้กลิ่นแล้วมันทำให้อยากกินกาแฟ

นอกจากชาวบ้านจะปลูกไม้ผลชนิดต่างๆแล้ว

จังหวัดชุมพรเหมาะกับการปลูกกาแฟ
เพราะพื้นที่มันความชื้นสูงครับ
พอมันชุ่มชื้นด้วยน้ำและดินป่าไม้ที่สมบูรณ์ครับ
ฝนดีด้วยครับฝนแปดแดดที่
พี่อ้อยเริ่มปลูกกาแฟตั้งแต่พี่อ้อยมีครอบครัวก็
อายุยี่สิบสี่ปีผลผลิตดีมากๆเลยสมัยนั้น
คือมันเป็นรายได้ดักของเกษตรกรอย่างนึง
เพราะว่าพอช่วงหน้าลูกไม้เรา
มัดการเก็บเกี่ยวแล้วเราไม่มีรายได้อื่นนอกจากกาแฟเพราะมันไปเก็บเกี่ยวหน้าแล้ง
ไม่มีรายได้อื่นออกจากกาแฟ
มีความภาคภูมิใจที่คนไทยทั้งประเทศได้ดื่มกาแฟจากมือของเราโดยตรง
จากการร่วมแรงร่วมใจของชาวสวนกาแฟที่ทุกคนปลูกด้วยใจ
ดูแลรักษาและเก็บเกี่ยวอย่างพิถีพิถันเป็นพิเศษทุกขั้นตอน
เพื่อให้ได้รสชาติที่เหมาะกับคนไทย
ที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวสวนกาแฟไทย
คัดเลือกกาแฟคุณภาพ ผลิตกาแฟรุ่น limited
และในครั้งต่อไป ผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศในงาน
มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดดเด่นด้วยกาแฟคุณภาพรสเข้ม